ที่จังหวัดสงขลาเกิดเหตุหญิงอายุ ห้าสิบ ปี
ถูกแก๊งค้ายาเสพติดทำร้ายแล้วก็เผาทั้งเป็นจนตอนนี้เธออาการสาหัส
ตำรวจเองเร่งล่าตัวแก๊งค้ายาเสพติดรายนี้แล้วหลังเธอเนี่ยไปรู้ไปเห็นเรื่องของแก๊งค้ายาเสพติด
แล้วก็นำไอซ์เนี่ยไปละลายน้ำทิ้งก็เลยทำให้แก๊งดังกล่าวโกรธแค้นมาทำร้ายเธอนะคะ
ที่จังหวัดสงขลานะคะหญิงสาวรายหนึ่งถูกรุมซ้อม
แล้วก็จุดไฟเผาอย่างโหดเยี่ยมจากการเข้าไปรู้ไปเห็นเรื่องของยาเสพติด
เลยสร้างความโกรธแค้นให้กับแก๊งค้ายาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสองของคืนวันที่หนึ่ง
ธันวาคมที่ขนำภายในซอยถนนสายบ้านต้นหยีหมู่สิบเอ็ดบ้านโคกเมา
ในตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา ผู้บาดเจ็บก็คือคนนี้แหละค่ะ
นางมาลัยชุมประมาณเห็นไหมคะมีแผลผุพองตามร่างกายเต็มไปหมดเลย
อายุห้าสิบปีหรือว่าจอยตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
อาการปลอดภัยแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถให้การได้
เพราะว่าเธอถูกไฟเผาบริเวณใบหน้าแล้วก็ลำตัวจนผิวหนัง
ผู้พองไปหมดแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะสาหัสทีเดียว
ตอนนี้ยังคงอยู่ในห้องปลอดเชื้ออยู่ตามร่างกายก็มีร่องรอยการถูกซ้อมด้วย
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะที่บ้านโคกเมา
ไปพบว่าที่เกิดเหตุเป็นขนำสภาพเก่าทีเดียว
สร้างด้วยไม้มุงด้วยสังกษีภายในขนำมีร่องรอยการถูกไฟไหม้
ทั้งที่นอนหมอนมุ้งเสื้อผ้าแล้วก็ภายในเนี่ย
รกร้างรุงรังไม่มีใครอยู่ ไปสอบถามชาวบ้านรอบๆจุดเกิดเหตุ
กลับพบพิรุธทุกคนต่างปฏิเสธว่าไม่มีเหตุการณ์เผาเกิดขึ้น
แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ให้ข้อมูลใดๆด้วย แต่ก็มีชาวบ้านบางคนนะคะ
ที่พอจะทราบเรื่องนี้ยืนยันว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง
เล่าให้ฟังว่าคืนเกิดเหตุช่วงตีสองเนี่ยเขาได้ยินเสียงคนทะเลาะวิวาทจากในขนำ
หลังเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นหลังจากนั้นเนี่ย
นางมาลัยก็วิ่งออกมาจากขนำแล้วก็วิ่งหนีไปเกือบหนึ่งกิโลเมตร
นอนอยู่ท้ายรถกระบะของชาวบ้านและตอนหกโมงเช้าเจ้าของบ้านเขาออกมาเห็น
ก็พบว่านางมาลัยเนี่ยนอนร้องครวนคลางด้วยความเจ็บปวดจากแผล
ไฟไหม้ทั้งตัว ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลนี่เป็นสภาพภายในขนำนะคะ
เละเทะแล้วก็ถูกไฟไหม้ไฟเผาแบบนี้เลย
เกิดเหตุเขาได้ยินเสียงดังนะแต่ก็ฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงคนทะเลาะกัน

เพราะว่าบ้านของนางมาลัยอยู่ถัดจากบ้านเธอไป

ก็เลยทำให้ไม่มีใครได้ยินเสียง

มารู้ว่าเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นตกใจค่ะ
ไม่คิดว่าจะมีใครมาก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้
มันดังยังไงอะคะ เสียงดังยังไงแบบ แววแววอะไม่ไม่ ไม่แบบไม่ได้ยินอะว่าไงไงเป็นนั้นว่าเสียงมันแบบ จะว่า อีรองก็ไม่เชิงนะ ข้อความช่วยเหลือไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ยินเลยอะ อืม ได้ยินอะไรอะแบบบอกเสียงแววแวว คล้ายๆคนวีดอะไรแบบนั้นเนี่ย
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดนะคะตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางกล่ำ
ก็นำตัวเยาวชนที่ร่วมก่อเหตุมาสอบสวนแล้วหนึ่งคน
ชื่อว่านายแบงค์ทางพนักงานสอบสวนกำลังเร่งรวบรวมพยานหลัก
ฐานเพื่อเตรียมอนุมัติศาลออกหมายจับผู้ที่ร่วมก่อเหตุและอยู่ในเหตุการณ์อีกสี่คน
ด้วยกัน จากการสอบสวนคดีนี้พบว่ามีผู้ที่ร่วมก่อเหตุทั้งหมดห้าคนคือในแหละนางแอด เป็นผัวเมียของไอซ์นะคะเป็นผัวอะ
เป็นเจ้าของของยาไอซ์แล้วก็ในเป้ปีโป้ปั่น ซึ่งเป็นคนซ้อมแล้วก็จุดไฟเผา ส่วนในแบงค์เนี่ย
เป็นคนซื้อน้ำมันแล้วก็ช่วยซ้อมแล้วก็มีนายเฮียอีกคนนึงคนนี้เป็นคนห้ามแล้วก็ดับไฟทั้งหมดเป็นญาติพี่น้องกันค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุอีกสี่คนเนี่ยมีรายงานว่าบางคนก็หลบหนีออกจากหมู่บ้านไปแล้ว
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานายสุรัตน์ลายจันทร์นายอำเภอบางกล่ำเข้าไปเยี่ยมอาการของผู้บาดเจ็บคือนางมาลัย
โรงพยาบาลหาดใหญ่เผยว่าส่วนของคดีเนี่ยมีการประสานให้ตำรวจไปเร่งสืบสวน
ติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็วที่สุด
และกำชับให้ฝ่ายปกครองในพื้นที่เพิ่มมาตรการเข้มงวด
ในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบด้วยนะคะ